เรื่องที่ทั้งสองท่านในช่วงข่าวเย็นเท้าความให้ฟัง
ก็เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังหน่อยว่ารายละเอียดมันก็อาจจะไม่ได้อะไรเยอะมากนะครับ

บางเรื่องมันก็เกิดจากความไม่ตั้งใจรู้เท่าไม่ถึงการ

มีผลตามมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของนักกีฬาแล้วก็เรื่องของการเล่นเกี่ยวกับเล่นในโลกโซเชียล

อันตรายมากโซเชียลมีเดียนี้มันมีผลกระทบที่รวดเร็วมาก

ไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ
คุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงถามใจตัวเองก่อน
ก็จริงเนี่ยผมเห็นคลิปนี้ก็อยู่ในทวิตเตอร์นะครับก็

สตอรี่คือต้นทางคือนักกีฬาคนนี้ก็คือลงในสตอรี่ของ ไอ จี ตัวเอง
ก็คือโซเชียลมีเดียอย่างอินสตาแกรม

หลังจากนั้นก็โอ้โหลุกลามเข้าไปต่อว่ากันใต้โพสต์นี้เลย

ก็คือนักกีฬาแบตมินตันชายทีมชาติไทยนี่แหละเจ้ากัน
ใช่ครับกันตะพลหวังเจริญ
ก็หลังจากที่แพ้เนี่ยนะครับแพ้ให้กับโจทานคริสตี้นักแบตของเจ้าภาพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
นะครับเพราะว่าอยู่ในรถบัสของนักกีฬา
จะกลับที่พักระหว่างทางเนี่ยแน่นอน
คือแฟนกีฬาข้างล่างเนี่ย

คือถ้าเป็นนักกีฬาผมว่าเขาก็ส่งเสียงกรี๊ดหมดแหละ

ทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือว่ามีแฟนกีฬาชาวไทยด้วย
ส่วนข้างบนที่อยู่บนรถบัสเนี่ย
มีนักกีฬาไทยอย่างเดียวหรือเปล่าแล้วก็มีเขาคนเดียวหรือเปล่า
คืออันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าระหว่างทางกลับเนี่ย ว่าตอนนี้คือถ่ายแล้ว แต่ผมว่าไม่ได้มีคนเดียว
ก็เล่นถ่ายเล่นนะครับแล้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะเกิด
กระทบแบบนี้ แล้วก็มีการ ตอบนะครับตอบ ตอบกับทางแฟนกีฬาอาจจะไม่ค่อยดีด้วยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยน้องน้องเขาปิด ปิด ไอ จี แบบให้ให้เป็นส่วนตัว
ขอโทษถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ในท็อปยี่สิบของโลกนะครับ

ก็ยังต้องใช้เวลาในการปรับปรุงฝีมือด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของน้องแน่นอน

เพราะว่านั่นก็เป็นความไม่ตั้งใจ

ส่วนอีกหนึ่งดราม่าในโลกโซเชียลนะครับ
จากเหตุการณ์ที่ในวันที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดลุยศึกเอเชียนเกม
หลังจากตกรอบแรกแล้วก็เดินทางกลับมาเมืองไทย
ก็มีข่าวว่ามีกองเชียร์ไทยเพียงแค่คนเดียว

ก็ทำป้ายทำป้ายให้กำลังใจนักกีฬา

คือข่าวนี้มันจบไปตั้งแต่รู้สึกวันเสาร์อาทิตย์นะ

มันทำให้ความรู้สึกของกองเชียร์ผมว่าค่อนข้างจะแย่
ถ้าเกิดจ้างมานะอันนี้เราคิดกันสองคนนะ

ก็ไม่รู้ล่ะแต่ผมว่าเรื่องแบบนี้เขาไม่น่าจะจ้างกันมาหรอก
ใช่คือผมว่าคนที่ไปคนเดียวเนี่ยมันน่าเสียใจนะ
คือถ้าเกิดมาโดนมาโดนแบบมุมมองจากคนที่ไม่ได้ไปแล้วคิดแบบนี้

น้าเอ๋แบบมีเรื่องในโลกโซเชียลแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยน้าเอ๋ว่ายังไง
เอกก็บอกว่าโอ้เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ
แล้วก็รู้สึกเสียใจแล้วก็บอกว่าที่ทำลงไปเนี่ย
ก็อยากจะให้กำลังใจจากใจจริง
แล้วก็ไปเห็นไอจีของนักเตะทีมชาติรุ่นพี่
ก็เลยเอามาให้กำลังใจน้องด้วยอย่างเจธนาทิพย์แล้วก็อุ้มธิรทรเนี่ย
จึงไปบอกน้องสองคนว่าพี่เอ๋เนี่ยจะไปทำป้าย
ก็ขอรูปในไอจีมาทำเป็นป้ายแบบนี้ด้วย
คือก่อนที่จะเอาลูกมาทำแบบนี้เขาไปขอเจ้าตัวก่อน

เพราะฉะนั้นเรื่องของการจ้างวานมาพี่เอ๋ยืนยันไม่มี

หรือว่าจริงถ้าเกิดเขาจะจ้างกันก็คือ
มันก็เรื่องของเขาแหละครับจริงเพราะว่ามันไม่ได้สร้างสรรค์อันนี้
เพราะจริงแล้วเนี่ยผมว่าเราควรจะมองถึงปัญหา
มากกว่าว่าเราตกรอบเพราะอะไรแล้วก็แก้ไขมันซะ
ก็มาเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังนะครับ
เรื่องราวนอกสนามแบบนี้ก็ถือว่าเป็นที่สนใจอยู่พอสมควร
ผมว่ากลุ่มที่อาจจะคิดไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องเผานิดนึงนะครับ
บางทีมันไม่ได้สร้างกำลังใจที่ดีให้กับคนที่เขาเชียร์